รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีจะเปิดฉากแข่งขันในวันพรุ่งนี้
ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดไปติดตามความพร้อมของเจ้าภาพจังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
สนามวอเล็กบอลชายหาดถ้าไม่มีทรายก็ไม่สามารถจัดการแข่งขันได้นะครับ
ดังนั้นทางจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้นำทรายจากแม่น้ำมูลมาใช้สร้างเป็นสนามแข่งขันครับ
พื้นที่รกร้างบริเวณด้านหลังโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้าจังหวัดร้อยเอ็ด
ถูกเนรมิตให้เป็นสนามวอลเลย์บอลชายหาด เพราะถูกเลือกจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองท้องถิ่นชิงชนะเลิศระดับประเทศเมื่อปี สองพันห้า
มาตรฐานการก่อสร้างที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลทั้งขนาดความกว้างยาวของสนาม
ความลึกของสนามที่ไม่น้อยกว่า สี่สิบ เซนติเมตร และความละเอียดของทราย ทำให้สนามแห่งนี้ถูกเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระดับเอเชีย
ท่านเองก็มีนโยบายว่าอยากจะกระจายการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติเนี่ยไปสู่ภูมิภาคต่างๆไปสู่ภาคต่างๆเพื่อให้เยาวชนเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้มีความสนใจแล้วก็รู้ถึงมาตรฐานสากลระดับนานาชาติเมื่อเทศบาลเมืองมีความพร้อมทั้งสนามแล้วก็เจ้าภาพคือผมในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยก็มีความตั้งใจจริงในการที่จะขันอาสาในการที่จะเตรียมสถานที่ ฝั่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทั้ง
ทีมชายและทีมหญิงหลังจากนำนักกีฬามาเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนการแข่งขันบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสนามแห่งนี้เป็นหนึ่งในสนามที่ดีที่สุดในประเทศไทย
สนาม สนามที่นี่ดีมากครับสนามสนามที่นี่ดีมากทั้งทรายทั้งพื้นทรายทั้งไฟนะครับก็ถือว่าเป็นสนาม ที่สวยแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยแหละ
การแข่งขันครั้งนี้นอกจากจะจัดขึ้นที่ภาคอีสานแล้ว นักตบลูกยางชายหาดทีมชาติไทยส่วนใหญ่ยังมาจากภาคอีสานด้วยเช่นกัน
ให้กำลังใจและเชียร์ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่วันที่ สองถึงสี่ มีนาคมนี้
ธนรัฐ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน